โอ้โหบาดเจ็บเลยนะฮะแต่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะน่าจะเกิดจากเหตุการณ์ที่ท่านไปอายุทยา
และเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไปหลายคนไปโฟกัสเอ๊ะทำไมมือบวมเหลือเกิน
นะฮะย้อนกลับไปดูภาพตอนที่ท่านถวายดาบนะฮะแล้วก็มีจังหวะที่ดาบนั้นตกลงมาใส่ข้อมือครับ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเหมือนมือท่านจะบวมก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไป

จนล่าสุดท่านก็ไม่ไหวนะคุณผู้ชมหมอให้ให้รักษาตัว
ก็ต้องแอดมิตรอยู่ที่โรงพยาบาลคุณผู้ชมครับ
คือภาพนี้อยู่ที่อายุทยาแต่ล่าสุดจะเป็นภาพนี้ในในโซเชียลนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อวานนี้ก็เลยไปตรวจหาอาการปรากฏว่าข้อมืออักเสบครับ
ต้องเข้าเฝือกอ่อนเลยคุณหมอก็ให้แอดมิตรอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แน่นอนนะฮะช่วงนี้การเมืองค่อนข้างจะเข้มข้น
ลุงตู่เองพลเอกประยุทธ์เองอาจจะต้องพักรักษาตัว
แต่ว่าผลเอกประวิทย์เนี่ยครับคุณผู้ชม
ก็ล่าสุดร่องใต้ครับอยู่นครศรี
หลังจากเดินสายทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ยังแวะไปหาของอร่อยทาน
ทำคะแนนกันใหญ่เลยคุณผู้ชมนะส่วนส้มโอทัพทิมสยาม
แล้วก็เดินทางไปพร้อมกับแก่นำของพักไปสัญหาของอร่อยแดนสตอ
เสิร์ฟแบบไม่อั้นไม่ยั้งผัดหมี่ปากพนังแกงเขียวหวานเนื้อนะฮะ
แล้วก็อีกหลายเมนูคั่วหมูปลาทอดก็ว่ากันไป
ลงพื้นที่ในแฟชั่นเขากระชากไหวนะฮะช่วงที่ไปจิบน้ำชาก็ใส่เสื้อบาติกแขนยาวลายดอกเสียค่ะ
เนี่ยฮะก็ดูเป็นนุ่มกว่าอายุแล้วครับ
แล้วก็อารมณ์ดีครับเพราะว่าระหว่างที่แลนด์หนังลุงหรือว่าหนังตะลุงนะ
เด็กก็มีการเชิดตัวหนังอวยพรให้กับท่าน
ให้ท่านได้เป็นนายกคนต่อไปว่างั้นเถอะ
นะฮะก็นั่งยิ้มกันไปขยับหนังตะลุงเล่นอย่างมีความสุขกันไป
อันนี้ก็เป็นการลงพื้นที่ทางใต้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ต้องต้องทำคะแนนเพราะว่าใกล้จะเลือกตั้งกันแล้ว
ทีนี้ส่วนทางด้านของอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะล่าสุดไปเปิดเวทีปราศัยที่โคราชครับ นะ

แลนด์สไลด์เลือกเพื่อไทยแบบยกจังหวัด
คือก็แข็งแรงนะคะตอนนี้เนี่ยโหตั้งคันน่าจะท้องแก่แล้วเนอ
ท้องใหญ่แล้วล่ะยังยังเดินทางเยอะอยู่เลย
พร้อมตะโกนชายโยชายโยเหมือนออกศึกอะไรแบบนี้ ชัยโย

เป็นว่าตอนนี้การเมืองเข้มข้นคุณผู้ชมครับเราก็ต้องจับตากันดูทุกวัน ใช่